ทีนี้ช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดแบบนี้เนี่ย
หลายคนก็หวัดกลัวไปต่างนานาว่าฉันจะติดหรือยังเธอจะติดหรือเปล่า
แต่จริงยังมีอีกกลุ่มคนนึงนะคะที่เขาเสี่ยงที่จะติดโควิดสิบเก้ามากกว่าพวกเราซะอีก
คือกลุ่มผู้ที่มีความบกพร่องทางสายตาหรือว่าผู้พิการทางสายตาค่ะ
เพราะเขามองไม่เห็นเขาไม่รู้ได้เลยนะคะว่าวันหนึ่งเขาจะต้องสัมผัสหรือต้องจับอะไรบ้าง
เขาไม่เห็นเลยด้วยว่าไอ้สิ่งของตรงนั้นที่เขาจับเนี่ยมันสะอาดหรือยังมันมีการปนเปื้อนอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะคะ
ก็เลยมีการจัดโครงการขึ้นมาในการที่จะมอบทั้งหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลแอลกอฮอลล้างมือให้กับกลุ่มคนกลุ่มนี้นะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ภาพนี้ค่ะ แล้วก็เป็นภาพของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะ
เขียนเอาไว้บอกว่าโครงการบริจาคหน้ากากผ้าและเจลแอลกอฮอล์ช่วยคนตาบอดทั่วประเทศ
ขอให้สังคมร่วมบริจาคให้กับคนอีกกลุ่มในสังคมที่มีโอกาสน้อยกว่าคนที่มีร่างกายครบ สามสิบสอง ทั่วไป
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยเดินทางไปที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยย่านสามเสนค่ะ
ไปพูดคุยกับประธานที่ปรึกษาสมาคมแล้วก็ผู้อำนวยการสมาคมนะคะ
ท่านก็บอกเล่าถึงโครงการนี้บอกว่าผู้พิการทางสายตาเนี่ย
เผชิญกับความเสี่ยงมากกว่าคนปกติก็เลยต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษ
ซึ่งก็เท่าที่ดู ที่รายงานมายังไม่พบผู้พิการทางสายตาคนไหนติดโควิด สิบเก้า เลยนะคะ
จากที่รายงานมาเนี่ย สองพันห้าร้อยสิบแปด คนเนี่ย แต่เมื่อต้องเผชิญกับความเสี่ยง
เพราะว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเขาจะต้องไปจับไปสัมผัสสิ่งของต่าง
เพราะว่าประสาทสัมผัสที่จะทำให้เขารับรู้ได้เนี่ยมันก็คือการสัมผัสนี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นการขึ้นรถสาธารณะเอ่ยการสัมผัสสิ่งของต่างเอ่ย
สัมผัสคนที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเจลแอลกอฮอลกับหน้ากากก็เลยเป็นของที่จำเป็น
แล้วก็สำคัญสำหรับพวกเขามากที่จะทำให้เขาอยู่รอดปลอดภัย
แล้วก็ไม่ติดเชื้อและไม่เป็นภาหะนำโรคนะคะ
พอได้สิ่งของมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการกระจายไปยังสิบสาขาทั่วประเทศของสมาคม
จะได้เอาไปแจกจ่ายให้กับผู้พิการทางสายตาค่ะ
ตาบอดเนี่ยนะ ผมว่าก็มันก็เท่ากับทางคนปกติแหละ
โดยเริ่มจากตัวเอง มาตรการเช่นเดียวกัน แต่ว่าการที่ เพิ่มมากกว่านั้นก็คือคนตาบอดมันต้องสัมผัสทุกอย่าง
เหมือนกับใช้คนปกติก็ใช้สายตาสัมผัสแต่ว่าคนตาบอดเราก็ต้องใช้มือใช้ร่างกาย บางส่วนไปสัมผัส
มันก็เท่ากับว่ามีโอกาสถ้าว่า จะเป็นมีโอกาสจะเป็นพาหะหรือว่าจะได้รับเชื้อ มากกว่าบุคคลทั่วไปนะ
ถ้าเรามีเจลล้างมือให้กับคนตาบอดสำหรับพกพาเนี่ยเขาก็สามารถนำออกมาล้างมือได้ตลอดเวลา
แม้กระทั่งคนที่นำพาเขาด้วยแล้วก็ตัวคนตาบอดด้วย
แล้วในส่วนของหน้ากากอนามัยเนี่ยคนตาบอดเนี่ยเข้าถึงได้ยาก
เนื่องจากไปซื้อไม่ทันไม่ทันคนปกติทั่วไป
ต้องบอกว่าคนไทยน่ารักมากนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่เปิดโครงการ
คนก็ทยอยแจ้งความประสงค์ติดต่อเข้ามาบริจาคเยอะมาก
หนึ่งในนั้นคือนายธีรพงศ์พวงขุนทศค่ะเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
พอรู้ข่าวปุ๊บนะคะเขารวบรวมหน้ากากผ้ามาบริจาคให้เจ็ดสิบชิ้นทันทีเลย
น้องที่เป็นพยาบาลเนี่ยได้แชร์ขึ้นมาเราก็เข้ามาดูรายละเอียดว่า
และจริงแล้วสังคมเรามันมีอีกคนกลุ่มหนึ่งที่เขาได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ซึ่งแล้วคนกลุ่มนี้ครับ เขาไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่า คนที่เขาเดินผ่านทุกวันเขาใส่แมสหรือเปล่า
หรือเขามีอะไรที่ป้องกันนอกจากนี้ได้หรือเปล่า
เราก็เลยมองว่าจริงแล้วถ้าสิ่งไหนที่เราช่วยได้เราก็อยากจะช่วย
ทีมข่าวเราก็ยังลงพื้นที่ไปที่ชุมชนผู้พิการทางสายตาย่านสุขสวัสดิ์ซอยหนึ่งด้วยนะคะ
ก็พบเห็นผู้พิการทางสายตาส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะร้องเพลงแลกกับเงินบริจาคความเป็นอยู่รอบตัวก็จะถูกจัดวางเป็นที่เป็นทาง
เพื่อให้เขาใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแต่เขาเองก็บอกค่ะว่าช่วงนี้ลำบากหน่อยเพราะว่าเขาเองก็กลัวเหมือนกันนะคะว่าจะไปสัมผัสสิ่งรอบตัวแล้วจะไปติดเชื้อเข้า
ก็กลัวค่ะ ถึงไม่ได้ออกไปกันนะคะ อะแล้วส่วนใหญ่ดูแลตัวเองยังไงบ้าง ส่วนใหญ่ดูแลตัวเองก็ มันก็มีสิ่งแวดล้อมมาก็เลยไม่ได้พากันออกไปไหนค่ะ แต่ดูแลตัวเองก็ ใช่ค่ะ พยายามอยู่บ้านมากกว่า
ต้องล้างมือก่อนนะคะ ล้างบ่อยล้างบ่อยกว่าเดิม บ่อยกว่าเดิม แล้วอย่างอย่างอย่างแมสของเรามีอยู่กี่อัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีแค่นี้เลยค่ะอันเดียวที่อยู่ในถุงนี่เลยค่ะ ก็คือไม่ไม่ค่อยมีค่ะ ใช่ค่ะขาดแคลนค่ะขาดตังจะซื้อนะคะ
ที่ต้องการจะช่วยเหลือนะครับผู้ที่พิการทางสายตานะหรือว่าผู้ตาบอดเนี่ยนะฮะ
สมาคม คนตาบอดแห่งประเทศไทยมีอยู่สิบสาขานะครับท่านนำสิ่งของไปช่วยเหลือได้นะครับมีที่เชียงใหม่กาฬสินธุ์นนทบุรีสงขลาพิษณุโลก นครราชสีมาปราจีนบุรีขอนแก่นสิงห์บุรีสุราษฎร์ธานีนะฮะ
หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าเจลแอลกอฮอลล้างมือนะคะก็รวบรวมไปได้ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะคะ